มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอนอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมทางเท้า
บริเวณพื้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเจาะประเด็นจากรายงานครับ
พอเสื้อขาวหันไปมองนี่เห็นแล้วแต่ก็เฉย ไม่รู้จักแต่

นอนตาย แล้วรู้ นอนตาย
เห็นปะเห็น นี่เหมือนกัน ไม่มีบ้าน
กันเนี่ย อ๋อนิสัยคนนั้น

ฮะ นิสัยคนนั้นเป็นยังไง

มันเป็นโรคด้วยโรคเบาหวานนะ
อ๋อเคยคุยกันไหม นะ

มันคุยกับพวกเขาผมฟังดู
แต่ผมไม่ได้คุยกับมันหรอก

อารมณ์เป็นไงบ้างอารมณ์คนตายเป็นไง
ชอบหาเรื่องคนไหม
ไม่หาเรื่องหรอกไอ้นี่มันไม่เอาใครหรอก

ภาพวงจรปิดได้บันทึกเหตุการณ์ที่นายชูชาติแหลมเสน
หนุ่มใหญ่อดีตคนขับรถประจำทาง
ขณะกำลังหลับนอนอยู่ริมถนนย่านหัวลำโพง

เดินถือมีดปลายแหลมมาแทงเข้าที่ลำคอนายชูชาติ
ก่อนปาดคอและกระทืบซ้ำ
ซึ่งเหตุการณ์นี้แม้กล้องวงจรปิดจะจับภาพได้เพียงลาง
แต่นั่นก็เพียงพอที่จะมัดตัวฆาตกรจอมโหดรายนี้ได้
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อของบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือที่เกิดเหตุนั้นอยู่ริมถนนและฝั่งตรงกันข้าม

นำซ้ำจุดที่นายชูชาติถูกฆ่าก็มีเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟ
ประจำการคอยรับส่งบัตรจอดรถ
แต่เหตุใดกลับไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม
หรือรีบสกัดจับตัวชายเร่ร่อนที่ก่อเหตุรายนี้
ใครจะฆ่าห้ามเรื่องของพวกนี้
ไม่มีใครเขายุ่งหรอกต่างคนต่างอยู่

ต่างคนต่างนอนได้ข้าวมากินกินเสร็จก็นอน
สิ่งที่ผู้ค้าขายในหัวลำโพงและเจ้าหน้าที่หลายคนยืนยันตรงกันก็คือ
ผู้ตายและผู้ก่อเหตุคือคนเร่ร่อน
ที่กินนอนอยู่ที่หัวลำโพงด้วยกันทั้งคู่
และสาเหตุของการฆ่านั้นคือปัญหาการแย่งที่นอนกัน
เล่ร่อนเหมือนกัน ไม่มีอาชีพไม่มีเรื่องที่นอน
เรื่องไอ้กล่องกระดาษไอ้นั่นไหนแย่งกล่องกระดาษกันที่นอน

ไม่มีที่ใครมันก็เป็นของรถไฟเนี่ยแหละ
หมายถึงว่าที่เร่ร่อนอะเจ้าถิ่นอะคือ ไม่มี
ไม่มีที่นี่ไม่มีเจ้าถิ่นใครมาก่อนนอนก่อน
แต่คนที่ปาดคอเนี่ยมันไปไปมามา
มันอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาที่นี่บ่อย
แต่มันก็มา แบบมัน
แต่ตาลุงเนี่ยปกติอยู่นี่เลยประจำเลย
จะนอนตรงนี้เลย ที่ประจำของแก
แต่ตัวผู้ก่อเหตุจะเป็นชายสติฟั่นเฟือน
ตามคำบอกเล่าหรือไม่ก็คงไม่ใช่ปัญหา
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามตัวชายผู้เร่ร่อนรายนี้มาดำเนินคดี
เพราะข้อมูลจากชุดสืบสวนสถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์ได้ยืนยันว่า
ชายผู้ก่อเหตุแม้จะเป็นคนเร่ร่อน
แต่ก็มีข้อมูลว่าชายผู้นี้มักวนเวียนอาศัยอยู่เพียงสี่จุด
ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็คือสวนลุมพินี วงเวียน ยี่สิบสอง
สนามหลวงและที่หัวลำโพงเท่านั้น
และที่สำคัญคดีนี้ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน
เพราะผู้ก่อเหตุกระทำเพียงคนเดียว
โดยมีปมเหตุมาจากการทะเลาะวิวาสเรื่องส่วนตัว

ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน